คือสถานที่แห่งนี้ที่ชัยภูมิเนี่ย
คนเข้าไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญกัน

พระก็ถ่ายรูปญาติโยมใช่ไหม

มันไปติดภาพนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์มีการแชร์กันนี่ครับ
คือมองเห็นก็ดูรู้เลยว่าเป็นผู้หญิง
ใช่ผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดนายังกลักที่ชัยภูมิ
นางนงนุษย์พินนอกชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่า
ตอนที่ชาวบ้านเขาร่วมท่องสรพัญญะนะ
แล้วก็ซ้อมแผ่เมตตาหลวงอยู่เนี่ย

เนี่ยครับ พระรูปหนึ่งท่านก็เดินมาถ่ายภาพบรรยากาศ
หลังจากนั้นช่วงที่ชาวบ้านนั่งปฏิบัติธรรม
พระท่านก็ยื่นโทรศัพท์ให้ญาติโยมดูนะ
นี่มีมีคนไหนเนี่ยนะมาร่วมปฏิบัติธรรมบ้างนะครับ
แล้วเห็นอะไรลองฟังหน่อยฮะ

แผ่เมตตาหลวงเพิ่นก็เลยทายก่อนสิไปลงอุโบนะ
กับอาราธนาธรรมทำนองสารพัน

เพิ่นถ่ายได้เพิ่นก็เอามาให้เบิ่งให้แมวขาวเบิ่งแม่นผู้ใดมา
ฟังพวกเจ้ามีญาติทั้งใดบ่
บ่เพิ่นมาถามแม่พี่ อ่า
เขาเขาเขาก็งงเด้
เป็นวันพระตรงกับวัน ศุกร์แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าปีขาน อ๋อ
ชาวบ้านเขาไปทำบุญที่วัดกันเยอะเพราะอะไร
เป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานครับคุณผู้ชม
จัดขึ้นในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าของทุกปี
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงรับไปแล้ว
รวมทั้งสัตว์นรกเปรตหรือพูดผี
ชาวบ้านหลายคนจึงเชื่อว่าการถ่ายภาพติดวิญญาณในครั้งนี้น่ะ
ผู้ที่ล่วงรับไปแล้วนั่นแหละนะครับมารับส่วนบุญไป
พระประหลัดอุเทนเจ้าวาดวัดนายังกลักโอ้ ท่านบอกเป็นสองทางครับ ครับ
ท่านบอกว่าใครมองแบบวิทยาศาสตร์มันก็การหักเหของแสง
ถ้าใครมองเป็นเรื่องลี้ลับศัยศาสตร์ก็เป็นเรื่องพูดผีวิญญาณ

โดยภาพนี้เนี่ยพระจากวัดอื่นที่มาร่วมสวดปาติโมกเนี่ย
แล้วก็มาเดินดูญาติโยมปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นคนถ่ายเอาไว้
ขึ้นอยู่กับการมองและอยู่ที่ความคิดความเชื่อของแต่ละบุคคล
ท่านเจ้าอาวาสวัดนายังกลักว่าไว้ครับ
ท่านเจ้าอาวาสท่านดีนะ ให้ทั้งมุมความ เชื่อทั้งมุมวิทยาศาสตร์ด้วย เออ ใช่ ใช่